คุณผู้ชมฮะนี่ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับ
เพราะว่าจอดรถตรงเนินหรือว่าทางลาดชัน
แล้วอาจจะไม่ได้เข้าเกียร์พีหรือว่าดึงเบรกมือไว้
รถมันไหลทับร่างเจ้าของรถจนเสียชีวิต
เจ้าของรถที่เสียชีวิตเป็นผู้หญิงนะครับ
คือเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบนะครับ
ก็พบว่ารถคันที่เกิดเหตุก็คือรถกระบะสีขาวที่มีหลังคาสูงเนี่ย
ทับร่างของเจ้าของรถเองด้วยซ้ำนะฮะ
จอดอยู่ตรงที่เป็นเนินตรงที่เป็นทางลาดชัน
เจ้าของรถโดนทับเสียชีวิตเลยนะครับ
ก็ตำรวจสพเมืองลบบุรีได้รับแจ้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่รุดเดินทางไปตรวจสอบ
พร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลพระนารายมหาราช
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันยูจังหวัดลบบุรีนะครับ
หมายเลขทะเบียนพพหหีบเก้าศูนย์หกเจ็ดขอนแก่นคันนี้
แล้วก็ดัดแปลงเป็นรถรับส่งสินค้าหลังคาสูง
จอดขวางถนนอยู่บริเวณทางเข้าจุดส่งสินค้าของห้าง
ท้ายรถพบร่างผู้เสียชีวิต
คือนางสาวพักคธีมานพประดับอายุ สี่สิบเจ็ด ปี

ซึ่งเป็นคนขับรถและเป็นเจ้าของรถคันนี้
ลักษณะการถูกทับแล้วก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะฮะ
เดี๋ยวค่อยไล่เลี่ยงอธิบายให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ

พบว่าร่างของผู้ตายมีร่องรอยการถูกล้อรถยนต์ทับ
บริเวณกลางลำตัวที่ใบหน้าก็โดนทับ
ซี่โครงลิ้นปี่และหน้าอกกระดูกหักหมดเลยนะคุณนะ
แพทย์พยาบาลกู้ภัยได้ช่วยการปฐมพยาบาลในเบื้องต้น
เพื่อยื้อชีวิตแต่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องสอบถามคนที่มากับรถคันนี้ด้วย
คือนอกจากมีผู้ตายแล้วเป็นคนขับก็ยังมีลูกน้องอีกนะฮะ
โดยนางสาวจุรายรัฐด้วงละไม้คนงานที่มากับรถคันเกิดเหตุ
ยังตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายเป็นคนขับรถคันนี้มา
เพื่อนำมาส่งที่สาขาลบบุรี
มากันทั้งหมดสามคนรวมผู้ตายด้วย
เมื่อมาถึงจุดส่งสินค้าด้านหลังของห้างนะครับ
ผู้ตายก็ถอยรถขึ้นไปจอดตรงจุดที่ส่งของ
ส่วนตัวของนางสาวจุรายรัฐลูกน้องกับเพื่อนคนงาน
ก็ได้ช่วยกันยกสินค้าลงจากท้ายรถ
ขณะเดียวกันผู้ตายก็บอกว่าขอไปเข้าห้องน้ำสักครู่
โดยผู้ตายเดินผ่านหน้ารถไป

กับรถที่มันไม่ได้หนุนล้อและไม่ได้ดึงเบรกมือนะคุณ
มันไหลออกมาจากจุดที่ไปจอดส่งของ
แล้วก็ทับร่างของผู้ตายเลยคุณ
ทับร่างทันทีนะครับ นี่ฮะ ได้ยินเสียงผู้ตายเนี่ยเรียก
ขอความช่วยเหลือนะแล้วเสียงก็เงียบไป
พอรถมันไหลไปคือมันไหลทับล่างไปทั้งล้อหน้าล้อหลัง
มันไหลไม่หยุดให้คุณมันไปหยุดอยู่กลางถนน
ทีนี้ครับลูกน้องของผู้ตายคือนางสาวจุรายรัฐ
รีบวิ่งมาดูปรากฏพบว่า เสียชีวิตนอนแน่นิ่งอยู่ท้ายรถแล้วนะฮะ
ก็เลยได้รีบตะโกนเรียกรอปภที่อยู่จุดใกล้เคียงให้มาช่วยหน่อย
แล้วก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยแจ้งเจ้าหน้าที่เท่าที่จะช่วยได้
ให้มาช่วยชีวิตให้มายื้อชีวิตแต่ไม่ทันการนะครับ
ทางนี้ตำรวจก็คาดว่าในขณะที่ผู้ตายจอดรถ
เพื่อที่จะส่งของตรงนั้นมันเป็นจุดทางลาดชัน
ผู้ตายไม่ได้ดึงเบรกมือแล้วก็ไม่ได้หนุนล้อด้วยนะ
บางทีต้องมีขอนไม้ในการหนุนล้อหรือว่ามีก้อนหินใหญ่ในการหนุนล้อนะครับ
และเป็นจังหวะที่ผู้ตายเดินผ่านหน้ารถตัวเอง
ขณะที่รถมันไหลมาแล้วก็ทับร่างของผู้ตายนะครับ
เรื่องต้นตำรวจได้บันทึกภาพที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็มอบร่างของผู้ตายให้กับมูลที่นำส่งชนะสูตร

เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ก่อนที่จะติดต่อญาตินำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะฮะ